แท่นเป็นพระเอกฮอตเบอร์แรงเลยนะคะสำหรับโอบนิธินะคะ
ตอนนี้มีผลงานหลากหลายให้เราได้ติดตามกันโดยเฉพาะภาพยนตร์เรื่องล่าสุดแสงกระสือ
ได้รับกระแสการตอบรับดีมากนะคะที่สำคัญ เป็นการ ลบคำสบประมาทเองจะเดินไป
หลายคนมองว่าโอบเนี่ยเล่นไม่ได้หรอกนะคะ
นี่ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้คือมันถ่ายถ่ายบ่อยมากหมายว่าหลายเทค ใช่ครับ คือด้วยความที่มันเป็นการถ่ายหนังครับ
มันใช้กล้องกล้องเดียวแล้วทีนี้ผู้กำกับก็จะต้องเลือกว่าจะเอาคัดแบบไหน หายเหนื่อยไหม
หายเหนื่อยครับคือเหมือนกับว่าเราตั้งใจทำงานนี้กันมากจนแบบอยากให้มันออกมา
แล้ววันนี้กระแสตอบรับมันออกมาดีก็ดีใจครับผมแต่สุดท้ายนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนดูแล้วว่า
กระแสหนังจะไปในทิศทางไหนครับก็อยากให้ทุกคนเปิดใจลองไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้กัน